คุณผู้ชมค่ะคดีนี้เราก็ตามต่อให้นะคะกรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
จบปริญญาตรีอายุ ยี่สิบห้า ปีเอง อนาคตสดใสเลยนะคะอืม
ถูกแฟนนุ่มทำร้ายร่างกายจนกระทั่งบาดเจ็บสาหัสสาหัสขนาดไหน
ยังคงไม่รู้สึกตัวนะคะคุณหมอผ่าตัดสมองไปแล้วหนึ่งครั้ง
ตอนนี้ก้านสมองตายค่ะ แล้วพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
นับจนถึงวันนี้ก็ สิบเจ็ดสิบแปด วันแล้วนะคะเพราะว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายตั้งแต่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา
แล้วคนที่ทำร้ายร่างกายเธอเนี่ยก็คือแฟนนุ่มของเธอนั่นเองนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจนครบาลห้านะคะตามไปรวบตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้ว
พร้อมกับกิ๊กสาวกิ๊กสาวมาเกี่ยวอะไรด้วยเพราะวันที่ผู้ชายคนนี้ก่อเหตุไปซ้อมน้องเนี่ยนะคะ
ซ้อมน้องชนนะคะผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บชื่อว่าชนนะคะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้คุณใจร้ายมากไปตามกิ๊กสาวมาอืม
เอาตัวน้องชนไปส่งโรงพยาบาลแล้วไปบอกคุณหมอว่า
น้องชนเนี่ยไปแอบคบผู้ชายอีกคนคบซ้อนแล้วผู้ชายคนนั้นเป็นคนซ้อมน้องชน
ตัวเขาเองก็คือนายพีชเนี่ย กับกิ๊กสาวใจดี
พามาส่งที่โรงพยาบาลแต่ว่าตำรวจไม่เชื่อนะคะ
พบพิรุธหลายอย่างเมื่อวานนี้ถูกจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
แล้วก็มีการแจ้งข้อหาคือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ผู้ต้องหาคนแรกแล้วก็เป็นแฟนนุ่มของคนบาดเจ็บด้วยเนี่ย
ชื่อจริงก็คือนายชนทิพัฒน์หรือว่าพีชยานนินพงศ์อายุสามสิบแปดปี
พื้นเพลเป็นชาวจังหวัดตรังคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
จับกลุ่มได้นะคะเมื่อวานนี้ตำรวจไปรวบตัวที่กลางซอยสุขุมวิทสี่สิบเก้า
แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนาค่ะทีนี้ย้อนกลับไปสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
คือนายพีชเนี่ยเราทำกราฟิกให้ดูเลยนะทะเลาะทะเลาะกับน้องชน
น้องชนคนบาดเจ็บเนี่ยชื่อจริงก็คือนางสาวชนนิสาอาลัยกลางอายุยี่สิบห้าปี
เป็นแฟนสาวทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเนื่องจากว่านายพีชบอกว่าหึงหวงค่ะ
ทีนี้ลงมือทำร้ายร่างกายน้องชนนะคะทั้งเตะทั้งต่อยแล้วหนักที่สุดนะ
ตอนที่น้องล้มไปแล้วคุณคือน่ากลัวมาก นายพีชคนนี้ก็ยังไม่ยอมรามือนะคะ
จับหัวน้องไปโขกกับพื้นกระแทกแบบนั้นหลายครั้ง
ก็เลยทำให้สมองน้องได้รับบาดเจ็บอย่างหนักเลยนะคะ
บักสบอมค่ะน้องหมดสติไปหลังจากนั้นนายพีชค่ะ
โทรไปตามกิ๊กสาวชื่อว่านางสาวสุพัตราหรือว่าตาน
ป้องคำศรีอายุยี่สิบเอ็ดปีที่เขาแอบคบหากันนะคะ
อืมมาหน่อยมาช่วยหน่อยนำตัวน้องชนเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลตอนที่พาไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย
ทั้งพีชแล้วก็ตานเนี่ยโกหกคุณหมอว่า
น้องชนเนี่ยแอบไปมีชายอื่นเลยถูกผู้ชายคนนั้นน่ะ
มือที่สามมาทำร้ายร่างกายเขาสองคนเป็นพลเมืองดี
ที่ช่วยนำตัวน้องมาส่งนะคะ นั่นแหละ ทำทีเป็นคนดีไปช่วยเขา
แต่เป็นคนทำเองนั่นน่ะ ใช่ค่ะตำรวจไปพบพิรุธนะคะ
สุดท้ายแล้วก็โดนแจ้งข้อหาไปทั้งคู่เลยนะคะ
แล้วตอนที่เอาน้องไปส่งที่โรงพยาบาลเสร็จนะคุณ
ถ้าเกิดว่าคนที่มีจิตใจดีนะคือไม่ได้มีอะไรที่มันแบบแอบแฝงนะ
ก็ต้องรอถูกไหมรอดูอาการน้องแต่พอไปส่งเสร็จปุ๊บ
ทั้งสองหนีไปเลยค่ะหนีไปเลยนะคะแต่ว่าสุดท้ายไม่รอด
ตำรวจจับกุมได้แล้วนะคะนายพีชเนี่ยอ้างบอกว่าที่ทำไป
เพราะว่าหึงหวง ไปจับได้เพราะว่าน้องชนเนี่ย
คบกับผู้ชายใหม่ก็เลยลงมือทำร้ายร่างกาย
กระทั่งบาดเจ็บสาหัสนะคะตำรวจโรงพักพระขนง
ก็เลยมีการแจ้งข้อเก่าหาทั้งพีชแล้วก็ตานในฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะส่วนอาการล่าสุดของน้องชน
คนบาดเจ็บตอนนี้ น้อง ยังไม่สามารถตอบโต้ได้นะคะ
ครับ ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆทั้งสิ้น อย่างที่บอกไปนี่ค่ะ
นักข่าวของเราไปที่โรงพยาบาลเลยนะคะไปคุยกับคุณหมอ
คือคุณหมอผ่าตัดสมองให้แล้วหนึ่งครั้งตอนนี้ยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแบบนี้นะคะ
คุณแม่ของน้องชนบอกว่าตอนนี้เนี่ยหมอบอกว่าต้องทำใจนะคะ
รอดูอาการวันต่อวันเพราะว่าก้านสมองตาย
แต่ญาติยืนยันเลยนะคะว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แล้วตอนนี้ให้น้องชายของน้องชนบวชให้น้องด้วย
ตัวเองก็มีกิ๊กจริงนะผู้หญิงเขาอยากจะเลิกอยู่แล้วล่ะ
แต่ก็กลับไปทำร้ายเขาซะอย่างนั้น นะครับ ใช่ค่ะ ค่ะแถมยังทำให้น้องเจ็บใจด้วย